ช่วงนี้ติดตามข่าวฆ่าโหดยกครัวกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเป็นเหตุฆาตกรรมยกครัวพ่อแม่ลูกเลย
นอนเสียชีวิตอยู่ในกระท่อมกลางสวนลำไยที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
สภาพศพเนี่ยโอ้โหแต่ละคนแต่ละศพเนี่ยนะคะ
มีแผลจากร่องรอยถูกของมีคมซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นมีด
คือทั้งแทงตามร่างกายบางคนเนี่ยแขนเกือบขาด
บางคนก็ถูกฟันเข้าหน้าเป็นแผลชะกันเลย
ในที่เกิดเหตุเจอทั้งมีดแล้วก็เจอทั้งค้อนที่เปื้อนเลือดด้วย
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงไม่มีเลขที่
อยู่ในสวนลำไยหมู่สี่ตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวนะคะ
จังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเข้าไปดูข้างในก็พบศพผู้หญิงสองศพ
ผู้ชายหนึ่งศพเสียชีวิตอยู่ในห้องนอน
ศพแรกชื่อว่านายจันตะนะคะไม่มีนามสกุลอายุสี่สิบปี
สภาพศพนอนหงายสวมเสื้อยืดสีเทากางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
มีบาดแผลถูกแทงตามร่างกายหลายแห่งค่ะ
แล้วก็ถูกฟันเข้าที่ศีรษะด้านหลังเป็นแผลชะกันเลย
อีกศพที่อยู่ใกล้กันคือนางอ่อนอายุห้าสิบห้าปี
เป็นภรรยานายจันตะนะคะสภาพนอนหงายสวมเสื้อยืดสีชมพูสวมผ้าถุง
มีบาดแผลถูกฟันบริเวณข้อแขนซ้ายเกือบขาด
แล้วก็มีรอยถูกฟันที่หน้าเป็นแผลขนาดใหญ่ค่ะ
เดินลึกเข้าไปอีกห้องนึงก็พบศพนางสาวคำอายุยี่สิบแปดปี
มีบาดแผลตามร่างกายแล้วก็ศีรษะเป็นแผลชะกันเหมือนกันนะคะ
ทั้งสามศพเนี่ยเป็นชาวไทยใหญ่แล้วก็เป็นพ่อแม่ลูกกัน
พอเดินตรวจสอบโดยรอบที่เกิดเหตุก็ไปเจอมีดกับค้อนเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมเก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เบื้องต้นตำรวจทำการสอบพยานหลายปากแล้วก็รู้มาว่านายจันตะเนี่ย
ขายเมล็ดงาดำได้เงินมาจำนวนหมื่นกว่าบาท
ก็กลับมาที่บ้านคือปกติสามคนนี้เนี่ยคือเขาทำหน้าที่ดูแลสวนลำไย
เวลาขายของขายของซื้อทองเก็บเงินเนี่ยเขาก็จะมาเก็บไว้ที่กระท่อมนี้
ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุน่าจะเป็นคนรู้จักกันก็น่าจะเข้ามาช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี่แหละค่ะ
อาวุธที่ใช้ก็คงจะเป็นทั้งมีดแล้วก็ค้อนที่เจอในที่เกิดเหตุ
ทั้งฟันทั้งแทงทั้งทุบจนเสียชีวิตแล้วก็ลื้อค้นเอาเงินแล้วก็ของมีค่าหลบหนีไปเพราะว่าเงินสดกับทองเนี่ยหายไปด้วย
ครับ เจ้าของสวนลำไยชื่อว่าในดมยอดดีนะครับอายุหกสิบห้าบอกว่าครอบครัวผู้ตายเนี่ยนะ
ก็ทั้งสามคนเนี่ยมาทำงานเฝ้าสวนลำไยมารับจ้างอยู่ในสวนประมาณแปดปีกว่าแล้ว
แล้ว ครอบครัวนี้เขาชอบซื้อสร้อยคอทองคำกับแหวนทองคำซื้อแล้วก็มาเก็บไว้ พอได้เงินมาก็ซื้อมาเก็บไว้ ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่ ก่อนมาพบศพคือมาเคาะประตูเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบประตูก็ล็อก
ก็เลยรู้สึกผิดปกติ ก็ไปแจ้งกำนัน แล้วก็ย้อนกลับมากัน ลองโทรศัพท์หาปรากฏว่า เบอร์โทรศัพท์มือถือของผู้ตายเนี่ยที่โทรไปเนี่ยมันมีเสียงดังออกมาจากบ้าน

ใช่แต่ในบ้านเงียบล็อก ไม่มีอะไรตอบออกมาเลยนะก็เลยงัดกันเข้าไปก็พบว่าเสียชีวิตกันหมดแล้ว
เขามาทำงานกับคุณลุงนานหรือยังฮะ แปด แปดปีครับ

เขาเป็นเขาเป็นคนไทย อ๋อคนไทยใหญ่ เขามาอยู่สามครอบครัวนะสามพ่อแม่ลูก อืม แล้วเขามีทรัพย์สินด้วยไหมลุง ส่วนมาก คนไตคนไตใหญ่ ครับ สามพ่อแม่ลูกนะครอบครัวเดียวเนี่ย ครับ ผมมีอยู่ห้องครับ
เป็นอะไรทรัพย์สินครับ อ่าส่วนมากจะเป็นเป็นสร้อยเป็นแหวนเนี่ยครับเป็นคำเนี่ยนะ ครับเก็บทอง อ๋อแกจะเก็บทองไว้ นี่เป็นญาติของผู้ตายนะฮะบอกว่า
เคยมีเรื่องมีศัตรูใครมาอยู่ไหม

นั่นค่ะ อืม
อยู่เลยเช้าปี เช้าปี
แต่ไม่เคยมีเรื่องมีศัตรูกับใครนะเป็นคนดีนะ
ไม่กินเหล้ากินยาไม่เคยเลย

ไม่มีประวัติยุ่งเกี่ยวยาเสพติดอะไรนะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเองนะคะ
แล้วก็มีการเรียกประชุมทีมสอบสวนสืบสวน

เบื้องต้นตั้งไว้สองประเด็นด้วยกันค่ะ
มสังหารอาจจะเป็นประเด็นฆ่าชิงทรัพย

ทีนี้ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ย
คือมันไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยค่ะ
เพราะว่ากระท่อมนี้มันอยู่ห่างจากหมู่บ้านสองกิโลเมตร
ข้อมูลสุดท้ายที่ได้ก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

แต่หลังจากนั้นก็ไม่เห็นกันอีกเลย
ผลชนสูตรเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาเนี่ยประมาณ ยี่สิบแปด ชั่วโมง

ทองบ้างอะไรเนี่ยครับเพราะเขาทำงานมาหลายปี ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างหาเบาะแสคนร้าย
เพื่อจะติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ ครับ